ดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ
ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ
ดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงเย่เย่
นมเนี่ยครับเป็นสิ่งที่

ผมไม่มีโอกาสได้ดื่มนมดื่มแต่ดื่มแต่ประมาณว่านม

ก็เลยบอกว่าเช้าแบบนี้ต้องเพิ่มพลัง

เยาวชนต้องดื่มนมออกกำลังกาย

แปลว่าวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับเยาวชนแข็งแรงมาฝากไหม?
มันมีเรื่องของนมนมนี่แหละครับ

เอ้าสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล

เยาวชนตัวเล็กนะครับพร้อมจะเติบโตนะครับ

ดื่มนมตอนเช้าแล้วก็ไปโรงเรียนนะครับ
เรื่องต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องของน้องน้องหมาครับ
พร้อมโตจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
สักวันหนึ่งเราจะโตเราจะโต
อึบอึบอึบกระดึบกระดึบกระดึบกระดึบ
แม่เห็นนมแม่อยู่ไม่ไกลแล้วครับผม
แม่ครับแม่ครับเมื่อไหร่ผมจะได้ดื่มนมจากเต้าจากแม่ล่ะครับ
แม่ครับผมหิวครับ

เรื่องสุขภาพอนามัยต้องดูแลร่างกายอย่างดี
น้องเหมียวอย่างผมถ้าคันเมื่อไหร่ก็จะมีเครื่องช่วยเกา
ไม่ต้องไปสีตามเสาตามรั้ว
แบบนี้สะดวกสบายใจเฉิบเลยล่ะครับ

ให้แกะเพลงไหนร้องเพลงไหนของใคร
พวกผมเล่นได้หมดแล้วครับ

ฝนมาตั้งแต่เล็กครับผมนี่แหละเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู
เล่นบ่อยฝึกบ่อยงานก็ออกมาดีครับคุณผู้ชมครับ
พึ่งหลวงแปลว่าพึ่งใหญ่พญาพึ่งนั่นแหละครับผม
แต่สำหรับพึ่งรังนี้ใหญ่มากกินได้ทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว
น้ำผึ้งก็เต็มดูสิครับทำรังเต็มไปหมดเลย
ค้นหาพึ่งก็ถูกใจเพราะว่าไม่ต้องไปหาไกลแม่ดงพึ่งหลวงเลยนะเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ